เป็นการเปิดเกมของแชมป์เก่าครับดับเบิลแชมป์ฤดูกาลที่แล้วนะครับ
การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม เจอกับเก่งเล็กครับ
แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งอย่างธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ยังบลัดนะครับ
ในชุดสีแดงเล่นในถิ่นนะครับยี่สิบนาทีแรกเสมอศูนย์ศูนย์
ก็ทำได้ดีกับน้องใหม่จากนั้นครับกลับมาพีเรียดที่สอง
เลอชายหักให้กับทางแรนโกเมสครับ ประสานงานกันนาที ยี่สิบสี่
ส่งการท่าเรือนำหนึ่งต่อศูนย์ โอกาสอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
เก่งเก่งเท้าขวารอครับแปรยัดเลยครับนาทีต่อมา สองศูนย์
หนีได้จากธนันชัยชมบุญครับซัดเต็มแรงเข้าไป แล้วจะมีปัญหา
จังหวะจะเอาบอล มาเขี่ยเล่นต่อครับแม่โตต้าไปดึงจังหวะไว้
แม้ว่าก่อนจบเกมนาทีเดียวครับฟรานซิสโกแจ็คสันของธรรมศาสตร์
จะได้ยิงแต่ว่าคณิสรยังรับไม่ได้นะครับ
แต่ว่าทำไม่สำเร็จจบเกมท่าเรือครับชนะ สองศูนย์
ประเดิมสามแต้มกลับบ้านได้ส่วนอีกคู่ครับ สิงห์สมุทรสาคร
เปิดบ้านเจอกับแบงคอก บี ที เอส ครับนาทีสิบสี่
สมุทรสาครมาเหลือผู้เล่นสี่คนครับตามกฎเนี่ย
โดนแดงก็ต้องโดนไล่โอ้โหเตะจังหวะนี้ แม่เตะหนักไปหน่อยครับ
วิรยุทธ์วนเชียงรากนะครับไปมีเรื่องกับทางประภาสอยู่สำราญครับ
เตะแบบนี้โดนเหลืองนำไปก่อนนะครับแล้วก็นาทีเดียวกัน
ไปคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับไปหวดใส่รัฐธิคุณโพฮิรัน
โดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงครับไล่ออกก็เหลือสี่คนสองนาที
ยังศูนย์ศูนย์นะครับ ก่อนที่ครึ่งหลังมุฮัมมัดอุสมันบูซาครับ
คว้าสามแต้มประเดิมฤดูกาลใหม่ครับผลอีกสองคู่สุราธานี
เปิดบ้านเสมอกับราชนาวีไปสี่ต่อสี่แล้วก็กรมทางหลวงนะครับเสมอกับบางกอกซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์